คนรักแม่อ้ำพัชราภากันหน่อยดีกว่านะคะ
อันนี้เป็นเรื่องละครยังไม่ใช่เรื่องแต่งงานพี่แจ๊คค่ะ
คือเมื่อวานเราเล่าไปแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องทิศน้อย สองพัน

ของพี่เท่งเถิดเทิงเขาพี่อ้ำเขาก็ตกลงเล่นไปแล้ว
ล่าสุดค่ะซุปเปอร์สตาร์สาวอ้ำพัชราภานะคะ

เขาบอกว่ากำลังจะกลับมารับเล่นละครอีกครั้ง
คือหลายคนบ่นคิดถึงพี่อ้ำนะ
หายไปนานเพลิงพระนางคลองแผ่นดิน
โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือหึงว่าละครใหม่ของพี่อ้ำเนี่ย

ผู้จัดเพื่อนซีหนิงปณิตาค่ะ
ก็ลือกันไปอีกว่ารายชื่อพระเอกที่จะมาประกบ

เข้มหัสวียูโรทศวรรษ
หรือแม้กระทั่งพระเอกสุดฤทธิ์
แอนดริวเกร็กสันก็ติดโผล่มาเหมือนกันนะคะ

บอกว่าจะข้ามห้วยมาประชันกับคุณอ้ำครั้งแรกเลยนะ

เออฉันก็ตอบไม่ถูก

พี่อ้ำไม่พูดเยอะค่ะเพราะว่าอยากจะให้ทางช่องเขาแจ้ง
บอกเพียงว่าพร้อมกลับมาทำงาน
โดยเริ่มกลับมาเซ็ตระบบชีวิตกองถ่ายจากหนังก่อนของพี่เท่งนี้นะคะ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยบอกว่าไม่ได้จะแข่งผอมนะ
อ้ำขออ้วนมีเนื้อมีหนังขึ้นมานิดนึงแล้วกัน
เวลาออกกล้องถ่ายละครจริงมันจะได้ไม่ดูโซมดูแล้วพอดี

ไม่ได้เล่นตัวนะอย่าหาว่าทำไมไม่พูดสักทีอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันเจอโควิดเขาก็อยากเปิดทีเดียวให้
ให้แบบรอมันซาไม่นานหรอกค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราต้องทำงานแล้วนะ
เพราะละครเรามีแต่ก็ยังรอให้เขาพูดเองละกันอย่างเงี้ย
ขอมาถ่ายหนังก่อนเพื่อให้เราปรับเวลา
เวลานะคะก็ขอปรับเวลาจากหนังก่อนคือมันออกมาสาม
อนค่ะไม่ได้เพิ่งออกสามเดือนออกตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
หอมดีแต่คือมันจะโซมค่ะ
มันก็ดีแต่ว่ามีเนื้อมีหนังหน่อยดีกว่า
ส่วนข่าวลืออีกลือเก่งเหลือเกินนะฮะ
พี่อ้ำเนี่ยเตรียมจะประกาศขายรถคันโปรด
คือรถบ้านเขาเยอะพูดก็พูดเถอะขับเองก็ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ